ยืมนิ้วกันก่อนนับนิ้วนับเดือนกันได้เลย
นี่เขาออกมาคอนเฟิร์มกันแล้วนะคะว่าตอนนี้กำลังจะเตรียมเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงของวงการค่ะ
วันนี้ทั้งคู่โพสต์คลิปข่าวดีโชว์ที่ตรวจตั้งคัน

กันขาเผือกขาเมาส์นั่งนับเดือนอย่างที่ฉันบอกไป
ด้วยการบอกเลยตอนนี้ตั้งคันมาแปดสัปดาห์แล้วนะคะ
ก็คือประมาณสองเดือนแต่งตุลานะฮะ
ปั๊มทายาทพฤศจิกาธันวาเออท้องค่ะ
ส่วนมกราหลายคนแซวคลอดเลยหรือเปล่า
ยังจ้ะเออก็ตามเดือนกันไปนะคะ
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ทุกคนที่ลุ้นนะคะให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ของทั้งคู่
ส่วนว่าที่คุณพ่อพี่แมนมาซึ้งค่ะ
บอกว่าสิ่งที่ผมยังไม่เคยแล้วก็ยังไม่เคยเป็นแล้วก็ตื่นเต้นดีใจที่สุดเลยก็คือผมจะได้เป็นพ่อ
เป็นของขวัญรับปีใหม่ที่แสนจะมีค่าของคนทั้งคู่แบบโอ้โหคอมเมนต์ถล่มทลายจริงหลายคนลุ้นนะ
เพราะว่าคู่นี้เนี่ยรักกันมาตั้งนานแล้วก็แต่งงานกันแล้ว

ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะทั้งดีเจแมนแล้วก็น้องเตยด้วยค่ะ
ชอบตรงที่แจกแจงนั่นแหละนะจ๊ะไม่ต้องมาเมาส์
แต่ว่าท้องก่อนแต่งไม่ต้องค่ะหยุดไปเลย ค่ะ นะคะ